ตำรวจภูธรแม่สายจังหวัดเชียงรายจับกุมขบวนการลักลอบขนยาเสพติดที่เป็นเครือข่ายพันโทยี่เซนะคะ จับกุมได้ขณะที่กำลังลำเลียงขนยาเสพติดร่วมร้อยล้านบาทไปยังประเทศมาเลเซีย
ตอนนี้อยู่ระหว่างการขยายผลเพื่อจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการต่อไปค่ะ ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่สายสนธิกำลังทหารกองกำลังผาเมือง
จังหวัดเชียงราย ยึดของกลางยาบ้าจำนวน ห้าแสน เม็ด ยาไอซ์ หกสิบ กิโลกรัม เฮโรอีน เจ็ด กิโลกรัม
นางสาวกวินทิพย์ทองสุกอายุ สามสิบเอ็ด ปี และเยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปี ยี่สิบ ปี และ ยี่สิบเอ็ด ปี
โดยนำตัวทั้งหมดไปสอบสวนขยายผลที่สถานีตำรวจนะคะ
เจ้าหน้าที่จับผู้ต้องหาได้ที่บริเวณบ้านวังตะไคร้อำเภอแม่สาย
ระหว่างขับรถยนต์พร้อมรถจักรยานยนต์อีกสามคัน
ลำเลียงยาเสพติดบรรจุอยู่ในกระสอบฟางสีรุ้ง
จำนวนห้าใบออกจากพื้นที่

บอกว่ายาเสพติดดังกล่าวเป็นของกลุ่มมูเซอร์เครือข่ายพันโทยี่เซ
โดยจะนำยาเสพติดทั้งหมดส่งไปยังประเทศมาเลเซีย
ซึ่งได้ซุกซ่อนของกลางไว้ในรถยนต์
แล้วก็มีเครือข่ายขี่รถจักรยานยนต์นำทางและปิดท้าย
เพื่อดูต้นทางหลีกเลี่ยงการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่

จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่ายาเสพติดทั้งหมด
นำมาจากชายแดนไทยพม่า
อาศัยช่วงเวลากลางคืนค่ะในการเคลื่อนย้าย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่จะได้สืบสวนสอบสวน
เพื่อขยายผลอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ